จากเหล่าบรรดาคนในแวดวงการเมือง
อยากให้คุณผู้ชมไปดูเหล่าประชาชนตาดำแบบพวกเรา
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องบอกว่ามีสิทธิ์มีเสียงทุกอย่าง
แต่มันจะยังมีเกิดกรณีที่เป็นปัญหา
บางจุดอย่างจุดนี้จะพาไปดูผู้ชายคนนี้
หนุ่มคนนี้ไปถึงตั้งใจจะไปเลือกตั้งเต็มที่

ก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไปแล้ว
แต่เจ้าตัวบอกผมเปล่า
ผมไม่เคยไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแต่อย่างใด

แชร์ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยลงผ่านเฟซบุ๊ก
บอกแบบนี้ว่าตัวเองโดนสวมสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งๆที่ความจริงเนี่ยเขามีสิทธิเลือกตั้งอยู่ที่จังหวัดแพร่

และเจ้าตัวไม่ได้ไปแจ้งใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย
วันนี้ตั้งใจเต็มที่เลยอยากจะเดินทางไปเลือกตั้ง
แต่ปรากฏเลือกไม่ได้ลงคะแนนให้กับพักที่ตัวเองชอบไม่ได้
เพราะกรกตบอกว่าเจ้าตัวใช้สิทธิ์นอกเขตไปแล้ว แล้วก็ให้ไปแจ้งความด้วยนะคะ
ก็เลยมีการโพสต์เรื่องราวของเขาเนี่ยเอาไว้เป็นหลักฐานยืนยันก่อน
ผู้โพสต์เนี่ยยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตแน่นอน
ก็เลยไปทำการเขียนคำร้องของผู้มีสิทธิเลือกตั้งยืนยันจะออกเสียงลงคะแนน
บอกเหตุผลด้วยว่าตามบัญชีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแจ้งว่าข้าพเจ้าได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
ซึ่งความจริงข้าพเจ้าไม่ได้มีการแจ้งใช้สิทธิ์ดังกล่าว เจ้าตัวยื่นคำร้องแล้วแบบนี้นะคะ
ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะแล้วก็ถามว่าโดนสวมสิทธิ์เนี่ยเพราะทำบัตรประชาชนหายหรือเปล่า
เจ้าตัวตอบแบบนี้ตามหน้าจอผมไม่ได้ทำหายเลยครับ แล้วก็ยังมีชาวเน็ตเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะว่าเรื่องนี้ยอมไม่ได้อาจจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นอกจากปัญหาที่มีคนบอกว่าโดนสวมสิทธิ์แล้วนะครับ